แฟนข่าวคนไหนอยู่ทางภาคอีสานมาบอกกันหน่อยว่าเจอฝนกันบ่อยไหม
เพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้มีฝนหลงฤดูคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เกิดน้ำท่วมขังในทุ่งนาแต่เขาก็เอาวิกฤตเนี่ยพลิกให้เป็นโอกาสครับ
เพราะมันจะมีปูนาปูนายิ่งต้องไปตอนนี้นะ
หัวค่ำทุ่มหนึ่งคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมไปดูเลย
มีปูนาขึ้นมาจากรูหรือเปล่า
จะได้เก็บไปเอาไปขายกันเป็นรายได้เสริมนี่
เข้ามากันแบบนี้เป็นชาวพื้นที่ตำบลโนนแดงจังหวัดนครราชสีมารวมตัวกันส่องส่องส่องแบบนี้
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เกิดน้ำท่วมขังครับจากฝนหลงฤดูช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
พอเขาหาในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเห็นแบบนี้คุณผู้ชมแต่ละวันเนี่ย
จับได้เยอะเลยนะบางรายหาจับปูนาได้มากกว่าสิบกิโลกรัมในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ
ก็เป็นวิธีการหาปูที่ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลาเพราะว่าช่วงทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่ปูมันจะออกจากรูมาหากินกันนั่นเอง
ก็เหมือนกับการขุดหาปูนาช่วงหน้าแล้งที่ปูจะเข้าจำศีลอยู่ในรูครับ ปูนาในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ปูนา
เขาบอกว่ารสชาติอร่อยที่สุดเลยนะนี่ไปใส่ส้มตำมาเนี่ย
เนื่องจากปูนาเนี่ยจะต้องเก็บสะสมไขมันเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งครับ
ทำให้มีความมันที่สดใหม่แล้วก็รสชาติอร่อยดีกว่าปูนาช่วงอื่นๆของฤดูกาลต้องฟังชาวบ้านเล่าครับ
ว่าเมนูอะไรบ้างที่ควรจะทำกินกันนะฮะลาบปูนาเลยน้ำพริกปูนา
ปูทอดคั่วปูนี่สายปูต้องลองแล้วโดยเฉพาะการนำมาหมักเป็นปูดอง
ไว้ใส่ในส้มตำก็จะได้ส้มตำปูดองที่รสชาติอร่อยเชียว
ก็บอกมันนัวเลยนะมันนัวเลยแบบเฉพาะของปูนาแท้
นอกจากนี้ถ้าหามาได้จำนวนมาก

ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี
ในช่วงที่เขาต้องเจอกับฝนหลงฤดูนั่นเองครับ

นึกถึงส้มตำข้าวเหนียว